วันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยข่าวสำคัญนี้ก่อน
เพราะว่าวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า

พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

ถ้าเริ่มนับวันสวดพระพิธรรมวันแรก
ครบเจ็ดวันเรียกว่าสัตมวาน
ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วานนี้ครับ
โดยวานนี้ก็ได้มีพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานถวายพระบรมศพครับ
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีสมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน
ถวายพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง
ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จร่วมด้วย
สมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและเครื่องราชสักการะกราบถวายบังคมพระบรมศพ
จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรทรงกราบแล้วประทับพระราชอาสน์ พระสงฆ์สามสิบรูปถวายพรพระ
จบแล้วทรงประเคนสำรับภัตตาหารแด่สมเด็จพระราชาคณะ พระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้ว ทรงทอดผ้าไตรสามสิบไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา
ต่อจากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานเจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่โต๊ะข้างธรรมาสน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องธรรมเครื่องทรงธรรม
สมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบแล้ว พระสงฆ์สี่รูปสวดธรรมคถา และทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ และทรงทอดพระไตรถวายพระเทศและพระสวดธรรมคถา
พระสงฆ์ทั้งนั้นสดับปกรณ์และทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป
เสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทพระบรมหาราชวัง
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตราธิเบศจักรีนริบดินรามาธิบดีจักรีนริบดิน
สยามินทราธิราชบรมนาศบพิษ
โดยมีพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ
จากวัดอนงคารามวรวิหาร
และวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร
และเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล

พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตราธิเบศบรามาธิบดีจักรีนริบดิน
สยามินทราธิราชบรมนาศบพิษ
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ

และวัดสุทัศน์เทพวราบรามรวม แปด รูป